ก็มีดาราที่ถูกระบุชื่อมาหลายคน
ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าคงต้องเชิญมาสอบปากคำกัน
เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้มากน้อยขนาดไหน

ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
อย่างสองนักแสดงวัยรุ่น
นะครับก็คือสายป่านอภิญญาแล้วก็ปันปันสุทัศตา
ก็ยอมรับว่าผิดพลาดที่ไม่ได้ตรวจสอบให้ดีก่อน
แต่พอทราบว่าสินค้าผิดกฎหมายเนี่ยตอนนี้ก็รีบลบออกจากสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสังคมออนไลน์ของตนทันทีละ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับการไม่ไต่ตองสินค้าที่เรียกว่าอะไรอะโฆษณาออกไปให้ดีทำให้อาจจะมีคนเกิดอะไรขึ้นมากมายค่ะก็ผิดที่ผิดที่ทางเราเองที่เราไม่ดูให้ดีค่ะพร้อมพร้อมเข้าไปเลยค่ะก็คือยินดีให้สอบปากคำทุกอย่างก็คือยินดีให้ความร่วมมือทุกอย่างเลยค่ะ
คือจากนี้ก็คือขอเอกสารนะคะ ถ้าเกิดว่ามีก็คือต้องขอเอกสารรับรองให้ได้ว่าเออมีอย.เรียบร้อยนะคะ สินค้าเป็นยังไงส่วนผสมเป็นยังไง
ล่าสุดที่บันได้มาก็คือมีเอกสาร
ค้าออนไลน์ทุกคนก็คงระแวงในจุดนี้ ไม่ได้ตรวจสอบค่ะ อันนี้มาพูดจริงๆ
เพราะว่ามันเป็นมันไม่ใช่เรื่องปกติที่ที่เรารับผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งมาแล้วเราต้อง

มีการจดจริงหรือเปล่าหรือว่ามีการสวมหรือ
เปล่าก็คือรีวิวพอลงคลิปปุ๊บจบก็จบแต่ว่าพอปั่นรู้ว่า ขั้นตอนแล้วก็ขบวนการของเขาเนี่ยไม่ถูกต้องปั่นก็ทำการลบคลิปนั้นออกทันทีถ้าเกิดสมมติมีข้อมูลอื่นๆที่ปั่นสามารถให้ได้นะคะปั่นก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลตรงนั้นเพิ่มค่ะ ก็
ไปนึกถึงภาพวันที่ดาราชักแถวกันไปชี้แจงกับเจ้าหน้าที่
เรื่องถือขวดเหล้าขวดเบียร์แล้วก็โฆษณาผ่านสื่อต่าง
แล้วก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่ากฎหมายเขาไม่ให้โฆษณาผ่านสื่อสังคมออนไลน